สิทธิ์ถูกรางวัลได้มีโอกาสไปขึ้นเงินนะคะไม่ถูกกินจนน้ำตาตกเหมือนงวดก่อนๆนะพี่นะแล้ว มาเป็นพวงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าไม่เห็นว่าเป็นลอตเตอรี่ก็คิดว่าแผงขายปลาหมึกบดหลาย คนแซวอะ ส่องเลขกันตามอัธยาศัยนะคะมาเป็นสิบสิบใบขนาดนี้จะตามกันไหวไหมล่ะพี่น้อง นะคะอะเอา เป็นว่าก็ใช้วิจารณญาณในการรัค่ะ โอ้โฮ อื้อ ฮือ บชมแล้วก็ แวะดูเงินในกระเป๋ากันด้วยนะคะว่า มีเท่าไหร่แล้วซื้อไปจะได้ไม่ลำบาก เออ ค่ะ เออ เออ ว่าแล้วก็ตะแคงดูสักนิดหนึ่งนะคะ เผื่อเจอนะจ๊ะ อะ